พาไปโรงเรียนนี้ที่อุดรธานีคุณผู้ชมฮะ

โมงเช้าทุกคนก็แยกย้ายเข้าห้องเรียน อ่าอ่า

นั่นน่ะออสเสื้อเขียวคุณผู้ชมฮะ

โอ้โหอายุสามสิบนะออสเนี่ยชื่อจริงคือสุบินอินปิยะ

แล้วตอนนั้นเด็กเข้าเรียนกันแล้ว

กลัวจะเกิดเหตุรุนแรงคุณผู้ชมแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

สอบถามทราบว่าในวันเกิดเหตุที่โรงเรียนเนี่ย

ระหว่างนั้นออสเดินมาจากหลังโรงเรียนมา
แต่ไม่ได้โหลดกระสุนครับไม่มีกระสุนชำรุดแล้วด้วย
คาดว่าออสน่าจะหลอนยาเสพติดแล้วก็ถือปืนเข้ามาก่อเหตุในโรงเรียน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปทำบันทึกที่โรงพักดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
โอ้อุดรนี่ข่าวยาเสพติดเยอะจริงๆฮะ ฮะ